น้ำเงินปัดป้อง ไอ้แซค สโล แล้วคำว่าฮักกัน เมื่อนั้นมันเหียทิมสาย

ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง
ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวน
ยกรอบที่สามจำนวนเก้า
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
ทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เมื่อยกที่แล้วน้องนนใช้กลยุทธ์เลือกเพลงคำแพง
จนตอนนี้ทีมเสือคนละถ้ำมีคะแนนนำสี่
วันนี้ทั้งสองทีมจะเลือกแผนไหนมาดวนกัน
ต้องติดตามต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่า
เสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า

มีคณะกรรมการครับทั้งสามท่านครับมานั่งรออยู่แล้วนะครับ
พี่หอยพี่ไอและพี่ฝนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ยกนี้ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้
แต่ผมว่าเขามีความซ่ารออยู่แล้วครับ
พบกับเด็กซ่าทั้งสองทีมบนเวทีเลยครับ

น้องโจเซ่นะครับเลือกเพลง
คำว่าฮักมันเฮียทิมใสนะครับ

บอกได้เลยว่าเป็นเพลงที่ร้องยากพอสมควรนะครับ
ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเพลงลูกทุ่งอีสานอยู่แล้ว ครับ

และน้องแววนะครับเลือกเพลงก้อนหินก้อนนั้นนะครับ

เป็นเพลงที่ใช้อารมณ์พอสมควรนะครับผม

เพราะว่าเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่เพราะ

พร้อมแล้วลุยไปเย้
รอบที่หนึ่งยกที่เจ็ดเริ่ม

ยกที่เจ็ดนี้ลูกจะเกิดอะไรขึ้นบนเวทีแห่งนี้ครับลูก
ในยกนี้นะครับจะเป็นการสู้กันระหว่าง

เย็นแล้วเด็กน้อยสั้นคนนี้นะครับ
นอกจากชอบในเรื่องของการร้องเพลงแล้ว

เขายังมีสิ่งที่เขาฝ่ายฝันว่าโตขึ้นไปเขาอยากทำอาชีพนี้มาก

หนูดูเหรอลูกหนูดูแล้วหนูชอบเหรอ?

หนูอยากเป็นนักร้องค่ะ แล้วก็ ring girl ค่ะ

ขอโทษ โอ๊ย ใช่ไหม
อย่างนี้ต้องไปเข้างานที่เขาสามมุกเลยนะฮะเนี่ย

โอ้ยน่ารักจังเลยอะ น่ารักที่สุดเลย

ถือป้ายที่เวลามีการชกมวยเห็นไหมครับ
จะมีบอกยกนี่นี่

เอางี้ดีกว่าเพื่อมาสารความฝันของเด็กน้อยนะครับ
เรามาจำลองเวทีร้องเพลงนี้นะครับ

ให้เด็กเขาได้ทำตามฝันของเขานะลูก
ขอเชิญพิธีกรภาคสนามของการต่อยมวยครั้งนี้ครับ

และวินาทีต่อจากนี้ไป
ขอเชิญพบกับนักมวยฝั่งแดง
จิ้งเหลนฟ้าสายแปดแฮปปี้แลนด์
ศิษย์เจ้าแม่ลูกทุ่งเพลงรักเศร้าเคล้าน้ำตา
ดีกรีหนุ่มเลือดอีสานเจ้าของแชมป์โลกสามสมัย
สถาบันโรคผิวหนังติดเชื้อ

และผู้ท้าชิงอีกหนึ่งฝั่งฝั่งน้ำมันได้แก่เสนา

ทำไมทำไมของผมสั้นจังฮะ

กับฝั่งน้ำเงินเสนา
ยาวขึ้นมานิดนะครับ หอย

โห เอ

พอดีพอดีจริงๆคางมันย้อยอะค่ะ

ความศักดิ์สิทธิ์ในสนามมวยหายไปเลย
เดินเซ็กซี่หน่อยสิเซ็กซี่

ไฟแดงไฟแดงออกมาครับไฟแดง

ไฟแดงออกหมดไฟแดงออกหมด
ไอ้แจ๊ค

แล้วโอ้โหเสียงสังกักเนี่ย

เล่นเป็นป่าวะเนี่ย

ต่อต่อ เดี๋ยวนะ ไข่แดงออกมันครับตอนนี้
ฝ่ายน้ำเงินปัดป้องฟึบ

สะบัดโอ้โห หนักมาก ไฟแดงออก ออกมา

ตอนนี้นะฝ่ายน้ำเงินจะทำยังไงฝ่ายแดงออกหมัดขวาไปแล้ว
จังหวะนี้หน้าสีน้ำเงินสั่นเลยนะครับตอนนี้
หือแลกหมัดกันตอนนี้โอ้โห

ไปเราไปทำหน้ากันเถอะ
ขอบคุณพี่หอยมากขอบคุณพี่ไอ้ด้วยครับ

ใครจะเป็นคนร้องก่อนครับ
โจเซ่ครับเพราะฉะนั้นน้องแววประจำที่ครับลูก
วันนี้มาในบทเพลงอะไรครับโจเซ่ครับ
คำว่าฮักกันมันเหียถิ่มใสครับ
คำว่ากันมันเหี่ยถิ่มใสครับ

เพราะฉะนั้นมาฟังบทเพลงเพราะจากน้องโจเซ่ในบทเพลง
คำว่าฮักกันมันเฮียทิมใสครับ
เร็วไปฟังกัน
ความจริง กับคนที่เคยสัญญา
คนบอกกันว่าบ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง
กอดกันติ้งติ้ง กอดอิงติ้ง อยู่กับฟื
แกยกให้เพิ่นเบิดใจ เมื่อคราวเคียงไกล
ร่วมใช้วันคืน สิอยู่ที่กันและกัน
นักร่วมฝ่าฟัน ยากสิซอยกันบื
จั่งใดมากลายเป็นอื่น มาเฮ็ดกันได้แท้น้อใจคน
แล้วคำว่าฮักกัน เมื่อนั้นมันเหียทิ่มสาย
แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มื้อนี้หัวใจ เอาไผ มาปน
แทบบ่มีแห้งหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน
กลั้นใจฟังเหตุผล
ของคนที่เศร้าฮัก

อ้ายเคยโทษเขาเบิดแฮง
ว่าเขามาแย่ง
ว่าเขาเป็นมา
แต่เมื่อได้เห็นตำตา

อายโง่มาตั้งนาน
ที่แท้ก็เป็นน้ำกัน

แต่น้อใจคน
แล้วคำว่าฮักกัน
เมื่อนั้นมันเหียทิ่มใส
แล้วคนที่ว่าฮักหลาย
มื้อนี้หัวใจเอาไผมาบน
แทบบ่มีแฮงหายใจ
ลาลอยไปทั้งตัวตน
กลั้นใจฟังเหตุผล
ของคนที่เศร้าฮัก กัน
อ้ายบ่อยากฟังเหตุผ
ของคนที่เศร้าฮักกัน

ร้องดีขึ้นแล้วโจเซ่เข้าใจความหมาย

มีแค่บางคำที่อาจจะไม่แตะสำเนียงอีสาน

พาคนไปมันก็เลยมองข้าม

บ่มีแห้งหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน ผลงานวันนี้พี่ฝนพอใจมากครับ

เพลงอีสานนะครับ แต่เคยได้ยินเพลงนี้

แล้วก็ฟังโจเซ่ร้องไปด้วยเนี่ย เฮ้ย ครับ
โจเซ่ดูเข้าใจเนื้อหาจริง ๆ อะ

ทำไมตอนร้องเพลงนี้ถึงเลือก
ที่จะมองที่พี่ฝนคนเดียวเลย

เคยมีความหลังอะไรกับพี่เขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า?

มองพี่ฝนแล้วได้อารมณ์เหรอครับ

เราเล่นครับเราเล่นครับ เออเมื่อกี้ที่พูดมาเนี่ย
โละโละโละทิ้งหมดเลยนะ

ถือว่าภาพครั้งแรกที่เห็นที่พี่ไอได้เห็นนะครับ

ชื่นชมรายการแล้วก็ชื่นชมน้อง

เขาจะร้องแบบสั้นห้วน

บอกได้เลยว่าเพลงเพลงนี้ที่น้องเลือกมา
ไม่มีตรงนั้นอยู่เลยนะ
ขอบคุณที่เอาคำที่เราเราแนะนำหรืออะไร

โจเซ่ยังอยากได้รับคำ
แนะนำเรื่องการร้องเพลงลูกทุ่งอีสาน
จึงขอเอาเพลงของพี่มนต์แคนมาสู้
แล้วทำได้ดีกว่ายกที่ผ่านมาด้วย
พี่โจซี่เลือกเพลง

เขาร้องได้เพราะกว่าที่นนคิดเลยนะครับ
ทุกๆคนก็อย่าเพิ่งเชียร์แต่พี่โจเซ่นะคะ

ร้องได้แบบว่าเอาใจคนอีสานไปเลยครับ
ร้องแบบได้แซ่บได้ถึงใจอีหลีครับผม
และต่อไปนะครับถึงคิวของน้องแววนะครับ
ที่มากับเพลงก้อนหินก้อนนั้นนะครับ

หนูเคยร้องเพลงนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ อ่าร้องมา

เพราะฉะนั้นก็น่าจะอยู่ในปอดเขาแล้วล่ะครับ
ในใจ โอ้โหทะลุไปถึงปอดเลย ครับผม ครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังบทเพลงเพราะนะครับ
จากน้องแววในบทเพลงก้อนหินก้อนน้ำ
เคยมีใครสักคนได้บอกฉันมา
เมื่อเวลาใครทำกับเราให้เจ็บช้ำใจ
ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน
ถือมันอยู่อย่างนั้นและบีบมันไว้
บีบให้แรงจนสุดแรง ให้มือทั้งมือมันเริ่มสั่น
ใครคนนั้นยิ้มให้ฉัน ถามว่าเจ็บมือใช่ไหม
ไม่มีอะไรจะทำร้าย
เธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง
ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ
ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง
ใครมาทำกับเธอให้เจ็บหัวใจ
ก็แค่ให้ก้อนหินก้อนนั้นให้เธอรับมา
เพียงเธอจับมันโยนให้ไกลสายตา
หรือเธอปรารถนาจะเก็บมันไว้
หากยิ่งยอมยิ่งแบกไป
หัวใจของเธอก็ต้องสั่น
หากยังทำตัวแบบ

ใจใช่ไหม

ทำตัวของเธอเอง
ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร
ไม่มีอะไรจะ

จะเธอไม่รักมัน
มาใส่ใจ
ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบบ

สวัสดี
ไม่มี

ร้ายเธอ ได้จบกับ

เธอเป็นของใคร ไม่

ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง

มาใส่ใจ
ถูกเขาทำร้าย
เพราะใจเธอแบ

รับไว้เอง สุดสุดสุดสุด

แววนะครับ

เอาแล้ว โจเซ่เป็น

ดูแล้วน่าจะสูสีครับ แต่ตอนนี้

พี่ไอซ์ครับเป็นไงบ้างครับ

ก้อนนั้นมาผูกไว้ที่หัวใจพี่ด้วยคะ
หนูพูดอย่างนี้ เหลือที่ยืนไว้ให้พี่บ้าง ครับ

คือเขาดีคนละแบบจริง
แล้วก็คือมันเป็นสองแนวเพลงที่แตกต่างกัน
แต่เขาทำได้ดีมากทั้งคู่เลยจริง
คืออย่างน้องแววเนี่ยพอพอบอกว่าจะร้องก้อนหินก้อนนั้นเนี่ยแอบสารภาพว่าพี่ไอซ์แอบคาดหวังมากเลย
เพราะว่าพี่ไอเชื่อว่าการร้องครั้งนี้ของน้องแววเนี่ยมันมีผลแล้วก็มันมีประโยชน์กับคนดูที่ดูอยู่เยอะแยะมากมายในตอนนี้
ซึ่งมันเหมือนน้องแววเนี่ยเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศเลยอะมาร้องให้ฟังว่าเฮ้ยมันมีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งทิ้งมันไป
พี่ไอ้ก็เลยแอบคาดหวังมากเลยว่าเฮ้ยน้องแววจะทำมันออกมาได้ยังไง แล้วผลปรากฏคือน้องแววทำมันออกมาได้ดีมากเลย ยอดเยี่ยมจริง ๆ
มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าหนูทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แบบมาก ที่เหลือเดี๋ยวพี่ไอซ์ให้พี่ฝนกับพี่หอยตัดสินแล้วกันนะครับ อืม
ก็เอาก้อนหินมาผูกสมองผมอีกแล้ว
คือตอนแรกบอกร้องเพลงนี้เรานึกถึงโรสศิรินทิพย์ก่อนเขาร้องแล้วมันมันมีอารมณ์เพลงที่ค่อนข้างหนักแน่นเลยทีเดียว
เราก็จะนึกแบบแขนบางแขนไก่ของพี่
น้องแวว จะจะศาสตร์ขนาดนั้นไหม หรืออะไรยังไงอยู่อยู่หรือเปล่าครับ

แต่ต้องบอกว่าน้องแววร้องเพลงนี้
ร้องออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่ได้ศาสตร์อะไรมาก

มันเป็นร่องเสียงช่วงเสียงที่
ทำไมพอดีเมื่อกี้ที่ไอซ์ปรบมือไอ้ตรงนั้น

ถ้าควบคุมลมหรือควบคุมอะไรไม่ได้เนี่ย

เขาเขามานิ่งๆกันแต่เขาไม่ได้ศาสตร์แบบ
แต่พอดีมันพอดีฟังแล้วฟังแล้วมีกำลังใจ
พี่เชื่อว่าอีกไม่กี่ปี
เราอาจจะได้ยินชื่อน้องแวว
อาจจะคล้ายๆกับ ลิซ่าเบคพิงก็ได้ ขอบคุณนะฮะ อ๋ อ ขอบคุณค่ะพี่หอย

เด็กคนนี้ทำไมแบบเสียงเพราะขนาดนี้แล้วก็ร้องได้นุ่มนวล
มันก็เป็นอีกอารมณ์นึงนะของเด็กเนาะ ครับ
มันคล่องปากสมแล้วที่มันอยู่กับหนูมานานแล้วเพลงนี้
แสดงว่าหนูคุ้นชินกับมันจริง
แต่ก็คือว่าตอนนี้ณตอนนี้หนูยังเด็กอยู่ก็ต้องร้องอะ ตีความเข้าใจประมาณแบบนี้นะลูก
มันจะมีช่วงที่เหมือนดนตรีมันเล็กน้อยๆเนาะ เบาๆอะ อืม น้อยชิ้น
มันก็เหมือนแบบเหมือนอ่อนแรงเนาะแต่มันมีจะช่วงพอเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บ
มันจะมีดนตรีส่งที่มันจะดูใหญ่ เราอาจจะต้องแบบเหมือนทำให้มันใหญ่ตาม อีกนิดนึงเท่านั้นเองลูก
แต่ตอนนี้ในฐานะที่หนูยังเป็นเด็กอยู่ตอนนี้หนูทำหน้าที่ตรงนี้มันดีมากๆแล้ว

คือเก่งทั้งเพลงช้าเพลงเร็วอันนี้สินี่สิของจริง

เอาเป็นว่าเก่งทั้งคู่เดี๋ยวรอดูผลค่ะ
ขอบคุณครับคณะกรรมการทั้งสามท่าน ไม่มี
น้องแววร้องเพลงก้อนหินก้อนนั้น
ได้โดนใจมากแบบนี้

เจ็ดจะตกเป็นของใครช่วงหน้ารู้กัน
แววเนี่ยเป็นคนที่เนื้อเสียงดีมากครับ

เดี๋ยวสิไมตี้ เราอย่าเพิ่งไปเชียร์เขา

ขอคะแนนให้ทีมพวกผมด้วยนะครับ
ทีมสามหนุ่มสามซ่า
รอบที่หนึ่งยกที่เจ็ดทีมที่ชนะคือทีม
แทบบ่มีแห้งหายใจ
ลาลอยไปทั้งตัวตน
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง

ว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร
พี่แซคครับ เป็นไงบ้างครับกับโชว์นี้ ครับ
อย่างโจเซ่นะครับครั้งที่แล้วเอาเพลงของพี่
ก้อง ก้องห้วยไร่นะครับไซว่าที่บอทิมกันนะครับผม
ผมรู้แล้วว่าทำไมถึงร้องเพลงใส่ว่าซีบอร์ทิมกันไม่ได้ดี

นี่คนที่ร้องคำแพงนั่นน่ะมันตายแล้ว
ยังครับ เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ อ๋อเหรอเหรอ
แซคก็ติวให้หลังเวทีด้วย เนี่ย เอ้ ย มันต้องอย่างนี้ดิ
เอาชื่อพี่มาอ้างมาพูดในรายการบ้าง เออ ผมว่า

ก็เป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ครับ

วินาทีที่สำคัญแล้วครับที่พวกคุณจะต้องตัดสินแล้วนะครับ
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ
สี่คะแนนนะครับ ทีม
หนุ่มสามซ่ามีคะแนนตามอยู่
สองคะแนน เห็นใจจริงๆเลยอะเห็นใจคณะกรรมการนะ
รอบที่หนึ่งยกที่เจ็ดทีมที่ชนะคือทีม
หนุ่มสามซ่าเลยเป็นฝ่ายชนะนะครับในยกที่เจ็ดนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะคะแนนของทีมสามหนุ่มสามซ่า
ขึ้นมาหนึ่งคะแนนเป็นสามคะแนน
เสือคนละถ้ำนะครับยังมีคะแนนสะสมอยู่ที่สี่คะแนน
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้าเขามีพลังสิ่งหนึ่งเลยที่ผมมองเห็นในตัวเด็กทั้งหกคน
นั่นก็คือพลังแห่งคุณงามความดีครับที่เขามาสู้เพื่อบ้านเกิดของเขา
เพราะฉะนั้นร่วมกันเป็นกำลังใจและเชียร์เขาด้วยนะครับทั้งสองทีม
ยกหน้าสนุกแน่ครับในร้องได้ยกกำลังซ่า
ในยกนี้น้องโจเซเอาชนะใจกรรมการ
และน่าจะมีความมั่นใจในการร้องเพลงลูกทุ่งอีสานเพิ่มขึ้นอีก
ตอนนี้ทีมสามหนุ่มสามซ่าจึงค่อยตีตื้นขึ้นมาเป็นสามต่อสี่คะแนน
การแข่งขันกำลังดุเดือดมาเป็นกำลังใจให้เด็กๆต่อกันในยกที่แปดของร้องได้ยกกำลังซ่านะครับ
จริง ๆ แล้วมันมีอีกขั้นสูงของไมเคิลแจ็คสัน
ฮะ อะไรนะพี่เอก
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือ
แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืมยังไม่ได้เลย
ประโยคเดียวที่คนรอ จะเพราะไม่เพราะอยู่ต้อง